ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมไปเริ่มดูเหตุการณ์ความคืบหน้าที่สามีภรรยาเขาหึงหวงกัน
ซึ่งสามีเป็นถึงนายตำรวจนะครับนะก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเองโดยการใช้หมอนกดหน้าจนสิ้นใจ
นำร่างเธอไปเผาโดยใช้ยางรถยนต์เป็นเชื้อเพลิงเสร็จสับปุ๊บเอากระดูกไปโยนทิ้งลงในแม่น้ำเจ้าพระยา
ติของผู้ตายเข้าไปแจ้งความตำรวจก็เลยเชิญตัวตำรวจคนนี้แหละ
เอาหมอนกดหน้าไปแต่เธอนั้นสิ้นลมไปซะก่อน

ตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยาจับกลุ่มสิบตำรวจเอกปิยะนาโควงนะครับ
เป็นตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยา
หลังจากที่ฆ่านางสาวธันนิสาวิชนันคุณนิธิอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแฟนของเขาเอง
ตัวเขาเนี่ยก็พาเนี่ยครับพาไปชี้จุดว่าเผาอำพรางตรงนี้
ที่บริเวณปากซอยโรงเรียนวิเชียนกลิ่นสุคลตำบลลำไซอำเภอวังน้อยที่อายุทยาครับ
จากการตรวจพบก็มียางรถยนต์ซึ่งถูกเผาแล้ว
แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนกระดูกบางส่วนตกอยู่ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดส่วนกระดูกที่พบนั้นจะส่งไปชนะสูตร
ตรงกันหรือเปล่าเพื่อยืนยันว่าชิ้นส่วนที่ถูกเผาไปนั้นเป็นของผู้ตายจริงหรือไม่
การจับกลุ่มครั้งนี้มันสืบเนื่องมาจากญาติของนางสาวธันนิสาไปแจ้งความ
ธนิสาหายตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดมีนาคม
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เค้นสอบนะฮะก็ตามไปจับกลุ่มตัวสิบตำรวจเอกปิยะ
ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายสอบไปสอบมาก็สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
วันที่เกิดเหตุตีสองของวันที่สิบเอ็ดมีนาคมตอนนั้นกลับมาที่บ้านพักตำรวจทะเลาะกัน
ทะเลาะกันกับผู้ตายทะเลาะไปทะเลาะมาบันดาลโทษะเอาหมอนกดที่หน้าผู้ตาย
จนหายใจไม่ออกแล้วก็สิ้นใจโอ้โหนี่ฮะตัวเองเป็นตำรวจนะครับแต่ว่าทำการแบบนี้
จากนั้นเนี่ยนำศพภรรยาใส่กระเป๋าเสื้อผ้าขนาดใหญ่ใส่ท้ายกระบะขับไปเผาอยู่ในซอย
โรงเรียนวิเชียนกลิ่นสุคลที่วังน้อยที่อายุทยานะฮะ
แล้วก็เอายางรถยนต์สองเส้นสุมจุดไฟเผาจนเหลือแต่กระดูกครับ
แล้วก็เอากระดูกที่พอจะเก็บได้ใส่ถุง
นำกระดูกที่เหลือทิ้งลงในแม่น้ำ

ก็ไปทำงานที่สถานีตำรวจนี่แหละครับ
ญาติของผู้ตายเอ๊ะทำไมคือคนขายไป

ก็ไปแจ้งความว่ามีคนหายตำรวจก็เลยเรียกนะฮะฝ่ายสิบตำรวจเอกปิยะมาสอบปากคำ
เพราะแน่นอนก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเป็นสองสามีภรรยากัน
สุดท้ายก็สารภาพว่าเป็นคนลงมือทำแต่มันเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าให้ตาย
ที่ทำเนี่ยมันมีเรื่องความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
น้องสาวผู้ตายชื่อว่าสุธรรมาศเขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกับพี่สาวเนี่ย
เปิดร้านยำอยู่ขายยำอยู่แถวตลาดแกรนครับ
จากนั้นก็เก็บร้านกลับไปที่บ้านถึงประมาณสักตีสองได้
จากนั้นเธอก็นอนอยู่ข้างล่างส่วนผู้ตายนอนข้างบน
พอบ่ายของอีกวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาเอ้าทำไมไม่เจอพี่สาว
ลงไปปลุกเอ๊ะก็ไม่เจอเดินขึ้นไปดูประตูห้องนอนก็ปิดล็อก
แง้มหน้าต่างดูก็ไม่เจอคนอยู่ในห้องเลย
โทรศัพท์กับกุญแจรถของใช้ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในห้องครับ
ก็เลยโทรไปแจ้งว่าผู้ตายหายตัวไปไม่รู้หายไปไหน
ญาติก็เลยไปแจ้งความคนหายฟังเสียงน้องสาวหน่อยนะครับ
มันเอกใจมันแปลกใจตรงที่ว่าทำไมเขาไม่รับโทรศัพท์
แล้วเอกจากตรงแง้มแอบดูตรงประตูคือว่าเขาไม่ได้นอนอยู่
หนูก็เลยใช้มีดอะงัดประตูออกก็
เข้าไปก็คือไม่เจอไม่เจออะไรแล้วเจออะไรบ้างเนี่ย
โทรศัพท์เจอกระเป๋าเจอกุญแจรถ ค่ะ
แล้วก็ทางหน้าต่างมันจะแง้มได้ไง
ทีนี้หนูลองเปิดประตูก่อนประตูมันถูกล็อกจาก
หนูก็เลยแง้มหน้าต่างข้างบน
แง้มดูแล้วก็เจอรถมอไซค์อยู่รองเท้าเขาอยู่
น้องสาวของผู้ตายอีกคนนึงชื่อว่านางสาวคณิตถา
เขาบอกว่าก่อนจะแจ้งความพี่สาวหายไป
เขาเริ่มสงสัยในตัวสามีพี่สาวเพราะอะไร
เขาไปสอบถามจากสามีพี่สาวคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ได้คำตอบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหน
คือเขาก็สงสัยว่าทำไมเป็นสามีภรรยากันถึงไม่รู้ล่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะหายไปก็นอนอยู่ข้างบนที่บ้านกับตัวเองนะครับ
ซึ่งปกติผู้ตายเองเวลาจะออกไปไหนก็จะเอาโทรศัพท์มือถือ
เอากุญแจรถเอารถยนต์ไปด้วยแต่ครั้งนี้ทำไมทุกอย่างมันอยู่ครบ
ก็เลยสงสัยก็เลยมั่นใจว่ามันต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นแน่นะครับ
ก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นได้ยินบ่อยว่า
ตำรวจเอกปียะทะเลาะกับพี่สาวเขาบ่อยครั้ง
ถึงขั้นกลับไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกันไว้ด้วย

ครั้งสุดท้ายเนี่ยพาพี่สาวไปที่วังน้อย
เหมือนกับมีการใช้ปืนเจาะศีรษะด้วยเหมือนจะยิงทิ้ง
แต่พี่สาวร้องขอชีวิตเอาไว้เมื่อครั้งก่อน
เหตุการณ์ครั้งล่าสุดไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
คนที่ทำเนี่ยเป็นสามีพี่สาว
แล้วใจร้ายขนาดถึงฆ่ากันให้ตายขนาดนี้ครับ ข้าวของเครื่องใช้ยังอยู่ครบแม้แต่รองเท้าก็ยังอยู่ครบมันทำให้หนูคิดว่า พี่สาวหนูอะไม่มีทางที่จะออกไปโดยไม่มีอะไรติดตัวเลยแม้แต่เงินก็ไม่มี ใช่ หนูก็เลย รีบพากันมาแจ้งความหนูไม่คิดว่าเขาจะ
ไปเผาทิ้งหนูคิดว่าเขาอาจจะเอาไปกักขังที่บ้านเขาเพราะบ้านเขาที่วังน้อยหนูได้ยินว่าไม่มีคนอยู่ ใช่แต่หนูก็สะเทือนใจเหมือนกันที่หนูมาฟังว่าพี่สาวหนูโดนเผา สุดท้ายนะฮะตำรวจใช้เวลา สองสาม วัน

ก็คือสามีผู้ตายเป็นคนทำ ค่ะ

จนถึงแก่ความตายแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ